ท่านผู้ชมครับช่วงเย็นๆเมื่อวานนี้มีเหตุเรือสปีดโบ๊ทเล็ก
ลักษณะเป็นเรือหาปลาญี่ปุ่นเนี่ยชนกับเรือหางยาวของชาวบ้าน
ค่ะ แต่ที่สำคัญก็คือเรือหางยาวลำนั้นจมลงไปในแม่น้ำปราจีนบุรีนะฮะ
และคนขับเรือก็จมหายไปด้วย เอาไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ค่ะ
เห็นเรือเล็กกับคุณน่าจะเบา แล้วแถมพอผมวน แล้วทำไมพี่ไม่ไม่ไม่วนมาดูเขาไหม ย้อนไปช่วยเขา ห่วงยางทั้งหมดโยนลงไปช่วยจนกระทั่งผมเห็นพวกคุณอยู่เนี่ยถึงรีบกลับมา แล้วทำไมถึงไม่เจอ
มึงอัดถ่ายรูปไว้ปลดล็อกมึง

อ้วนเขารออยู่ตรงนี้นะอ้วน

ญาติพี่น้องต้องมาจุดทูบกันขอให้เจอนะฮะ
คือเขาก็ถามทางฝั่งเรือสปีดโบ๊ทลำนี้
ที่ไปชนเรือหางยาวจนแบบจมลงไปในแม่น้ำ
คนขับจมลงหายไปด้วยเนี่ย

ทางฝั่งนั้นเขาบอกเขาก็พยายามช่วยแล้วนี่ฮะ
แต่เขาจมลงไปเลยนี่เป็นโค้งแม่น้ำบางประกงนะครับ
ช่วงท่าข้าวสุริทงชัย
ที่ตำบลบ้านสร้างอำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรีนะฮะ
สปีดโบ๊ทลำนี้ชนกับเรือหางยาวของชาวบ้านนะครับ

ชื่อสลาวุฒิจิตภักดีอายุสามสิบเอ็ดปี
นี่ฮะคนที่ศูนย์หายไปตั้งแต่เมื่อวานนี้ประมาณห้าโมงเย็นนะครับ
ส่วนเรือสปีดโบ๊ทลำสีขาวที่จอดอยู่ที่ริมแม่น้ำ
หน้าเรือเสียหายเล็กน้อยลำนี้มากันสามคน

ทั้งเรือทั้งคนเนี่ยจมลงไปที่แม่น้ำ ค่ะ
ภรรยาก็มาจุดทูบบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์

แต่หากันทั้งคืนนี้ยังไม่เจอนะฮะ
คนขับเรือสปีดโบสต์บอกว่า
ตอนที่มาชนเนี่ยเป็นขากลับจากเดินทางไปดูบ้านที่ก่อสร้างอยู่แล้วถูกน้ำท่วม
มาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นคุ้งน้ำ
มีเรือสองตอนเล็กสองลำขับสวนมาตรงโค้งน้ำ
ลำแรกเนี่ยขับเลยไป
อีกลำนึงเนี่ยเขาบอกเขาเห็นแล้วเขาไม่ทันแล้ว
จังหวะชนกันเข้าพอดียืนยันว่าด้วยว่าไม่ได้ขับมาเร็วนะฮะ

ที่มันเป็นหัวโค้งแล้วทีนี้
เพราะว่าเขาตีตีห่างกัน
คือลำหนึ่งไปชิดค่อนข้างไปชิดทางซ้าย
แต่อีกลำหนึ่งวิ่งชิดขวาซึ่งมันเป็นหัวโค้งแล้วผม
แล้วไม่มีทางเห็นเลยเขาก็เขาก็พุ่งขึ้นมาแล้วก็ชน
ชนเราใช่ไหม เราไปเร็วไหม ใช่ครับ
ไม่เร็วครับเพราะว่าเรือผมขับเร็วไม่ได้
วันนี้ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปดูภารกิจการค้นหาคุณสลาวุธนะครับ
จมหายไปกับเรือตั้งแต่เมื่อวานนี้
เจ้าหน้าที่ออกค้นหาทั้งวันนะฮะ
เอาเครื่องโซน่าสแกนเนี่ยไปตรวจสอบ
พบว่าเรือที่จมลงไปเนี่ย ยังอยู่จุดเดิมนะ
เรือที่จมลงไปยังอยู่จุดเดิมที่ถูกชนเมื่อวาน
แต่พอนักประดาน้ำลงไปเนี่ยหาคุณสลาวุธยังไม่เจอ
เพราะน้ำข้างล่างเนี่ยไหลเชี่ยวแล้วก็แรงมาก

ผู้ที่เห็นเหตุการณ์ที่ขับเรือมาคู่กันที่เขาบอกว่าลำเนี้ย
ผ่านไปแล้วไปชนอีกลำนึงอะ คุณพรชัยนะฮะ
บอกว่าเห็นเรือสปีดโบสต์ชนเรือของคุณสลาวุธเข้าอย่างจัง
ตอนนั้นเห็นเรือเนี่ยจมลงไปแล้ว
ก็พยายามกระโดดน้ำลงไปช่วยคุณสลาวุฒิ
ซึ่งตอนนั้นนอนคว่ำหน้าไม่มีสติอยู่แล้วคาดว่าจะสลบไปเลย
แล้วจมหายไปเลยก็ช่วยเลยช่วยไม่ทัน
ทางคนที่โดนชนเนี่ยเขาเห็นเขาหักหักขวาออกไปหน่อยนึง
แต่มันไม่พ้น เห็นไหมเรือก็ถึงเป็นรอยอยู่กาบข้างนี้ไง อืม อืม
ตัวเขาไปโดนอยู่ตรงนั้นแหละ
ติดตามมาเฝ้ารอแล้วฮะ คือทั้งวันเนี่ยทางครอบครัวคุณสลาวุธบอกว่าก็ทำใจ
นั่นแหละ ยังไงก็ขอให้เจอก็แล้วกันแต่เขาก็คาใจกันอยู่ว่าถ้าเรือ
แล้วคุณสลาวุฒินี่ปกติเขาว่ายน้ำเก่งเขาขับเรือนะแต่ว่าเรืออีกลำหนึ่งเขาเห็น
เขาบอกเหมือนกับเขาสลบไปเลย นอนคว่ำหน้าสลบไปเลยแล้วจมหายไปเลย
ล่าสุดนะครับ สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาที กู้ภัยที่ไปค้นหาคุณสราวุธเจอแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ไปเจอที่โค้งน้ำโรงพยาบาลบ้านสร้างที่ปราจีนบุรีห่างจากจุดเกิดเหตุ ห้ากิโลเมตรกว่า
นี่คือร่างของคุณสลาวุธ ลอยมาไกลห้ากิโลเมตรกว่านะฮะ
แต่เรือยังจมอยู่ที่จุดเดิมนะครับหลังจากเกิดเหตุเมื่อวานนี้ตอนห้าโมงเย็น